ข่าวนี้เนี่ยถ้าให้คุณผู้ชมกับคุณทัศนัยติดตามแล้ว
ต้องถามว่ามันเกินกว่าเหตุไปหรือเปล่า
เห็นใบหน้าเด็กแล้วรับไม่ได้
มันเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นผู้ใหญ่กับเด็กอะค่ะ
หนุ่มอบตคนนึงเนี่ยคือไม่พอใจ

ตบหน้าตบหัวจนตกมาจากจักรยานเลย
สาเหตุเกิดจากอะไรเกิดจากเด็กคนนี้คือขี่จักรยาน
แล้วไปทับรถบังคับวิทยุของลูกสาวของหนุ่มอบต.

โมโหก็เลยตบหน้าตบหัวเด็กจนตกลงมาเลยเนี่ยนะคะ
ก็มีคำถามว่าแล้วต้องทำกันขนาดนี้เลยเหรอ
ใช่ค่ะแล้วเด็กชายแค่หกขวบเองคุณ
เรื่องนี้มันเกิดจากพี่สาวของเด็กชายหกขวบคนนี้
โพสต์ภาพของน้องชายซึ่งเนี่ยค่ะบาดแผลอยู่ที่แก้มเลย
เป็นรอยแดงและมีรอยนิ้วมือจนแก้มบวมค่ะ
ระบุข้อความบอกว่าลูกใครใครก็รัก
แค่รถบังคับพังต้องทำกันขนาดนี้เลยเหรอ
แฮชแท็กโตแล้วทำเด็กเกินไปไหมนะคะ
พร้อมกับให้ข้อมูลเพิ่มว่าน้องเนี่ยไปปั่นจักรยานเล่น

แล้วพอดีไปถอยจักรยานแล้วไปทับรถบังคับวิทยุของลูกสาวเขา

ทีมข่าวของเราก็เลยไปถึงบ้านของเด็กชายคนนี้ที่จังหวัดสิงห์บุรี
ก็ไปพูดคุยกับน้องเนี่ยนะคะก็จะเห็นหูมันขึ้นริ้วเลยอะคุณ

ก็พูดคุยกับน้องเอเนี่ยที่ถูกทำร้ายและเพื่อนที่อยู่ในเหตุการณ์
ก็เล่าบอกว่าวันเกิดเหตุเนี่ยขี่รถจักรยานเล่นกัน
เล่นตำรวจจับผู้ร้ายกับเพื่อนนะคะที่สวนสาธารณะ
ซึ่งตอนนั้นมีเด็กหญิงบีอันนี้คือนามสมมุติหมดเลยเป็นเยาวชนหมดนะคะ
ก็เป็นลูกสาวของเจ้าหน้าที่อบตมาเล่นรถบังคับในบริเวณนั้นด้วย
แต่จังหวะนั้นเนี่ยเด็กชายเอบอกไม่ได้มองเลย
ก็ขี่รถจักรยานแล้วมันถอยหลังไปทับเอารถบังคับของเด็กหญิงเข้า
รถมันก็พังอะค่ะรถบังคับวิทยุ เด็กหญิงบีเลยไปฟ้องพ่อค่ะ ครับ
พ่อของเด็กหญิงรู้เรื่องเท่านั้นแหละมาถึงตบหน้าตบหัวอย่างแรงนะคะ
เด็กชายก็ร้องไห้จากกลับบ้านเลยอะ ส่วนพ่อของเด็กชายเอนะคะ
ซึ่งก็เนี่ยเป็นผู้ถูกกระทำบอกว่าวันดังกล่าวที่ลูกโดนตบเนี่ย
ตอนแรกลูกไม่กล้าบอกว่าถูกเจ้าหน้าที่อบตตบหน้าจนร่วงลงมาจากรถจักรยานค่ะ ครับ
ตัวเองมารู้ทีหลังนะคุณพ่อเล่าให้ฟังโมโหมากเลยลูกใครใครก็รักอะนะ
แล้วน้องอายุแค่หกขวบมาตบหัวตบหน้าจนแก้มนี่บวมจนโยอย่างนี้มันไม่ใช่แล้วนะคะ
คุณพ่อเลยรีบพาลูกชายไปโรงพยาบาล ตอนแรกเห็นว่าเป็นคนหมู่บ้านเดียวกันก็คิดอยู่
เอ๊ไม่อยากเอาเรื่องอะนะเลยขอแค่ค่ารักษาพยาบาล หนึ่งพัน บาท
ตั้งใจจะเอาเงินไปซื้อรถบังคับวิทยุใช้คืนนี่แหละ จะได้จบๆกันไป ครับ
แต่ทางเจ้าหน้าที่อบตที่เป็นคนตบหน้าเด็กเนี่ยให้มาห้าร้อยบาท
เพราะฉะนั้นพ่อเด็กผู้ชายบอกงั้นไม่รับแล้วไปแจ้งความตำรวจดีกว่า
นะคะฟังเสียงพ่อของเด็กชายที่ถูกทำร้ายหน่อยค่ะ
โอ้โหรอย มือ ว่า มันก็ โมโหเหมือนกัน ลูกใครใครก็รัก งั้น ผมขอพันหนึ่งผมก็กะจะซื้อรถไอ้จักรยานไอ้บังคับที่มันเสีย ให้เขา ใช้หนี้ให้เขา
จะได้ หมดเป็นน้ำใจใช่ถูก
อันนี้เป็นฝั่งของคุณพ่อของเด็กชายที่ถูกทำร้ายนะคะ
ทีมงานเราก็ติดต่อไปยังอีกฝ่ายหนึ่งด้วย
เจ้าหน้าที่อบตนะคะที่เป็นคนก่อเหตุเนี่ย
ทราบชื่อคือนายนิรันเนียมรุ่งเรือง
เขายอมรับบอกว่าเขาตบเด็กจริง
เหตุการณ์เนี่ยมันเกิดขึ้น ยี่สิบเจ็ด ธันวาคมปีที่แล้วเนี่ยนะคะ

วันนั้นเขาพาลูกสาวไปทำงานด้วย
แต่เหตุนี้มันเกิดขึ้นเพราะกลุ่มเด็กชาย
ไปขี่รถจักรยานยนต์เอ่อขออภัยรถจักรยานเนี่ย
ไล่ตามรถบังคับของเล่นของลูกสาว
ซึ่งเขาก็ต่อว่าไปแล้วหนึ่งครั้งว่าอย่าเล่นแบบนั้นแต่เด็กชายเขาไม่หยุด
จนกระทั่งรถจักรยานเด็กชายพลาดแล้วไปทับรถบังคับของลูกสาวจนพังเขาก็เลยโมโหค่ะ
เพราะว่ารถบังคับวิทยุนั้นก็ซื้อมาให้ลูกไม่ถึงครึ่งชั่วโมงเอง
แล้วก็เขาบอกอะนะว่าเขาเตือนเด็กเด็กแล้วแต่เด็กอะไม่เชื่อครับ
จึงตบหัวเด็กไปหนึ่งทีแต่เด็กหลบทันแล้วยังหันมาแลบลิ้นปิ้นตาใส่
บอกว่าหนีดีกว่าทีนี้เขาเลยบันดาลโทษะขึ้นใหญ่เลยค่ะ
เข้าไปตบหน้าเด็กไปหนึ่งทีอันนี้เป็นคำบอกเล่าจากทางฝ่าย
เจ้าหน้าที่อบตก็ต้องฟังทั้งสองฝ่ายนะคะ ครับ
แต่เขาก็ยอมรับค่ะว่าพอตบเด็กไปแล้วก็รู้สึกผิด
ขอโทษผู้ปกครองเด็กไปแล้วไม่คิดว่าเรื่องราวมันจะใหญ่โตขึ้นมา
ตอนนี้ก็เลยอยากจะขอโทษสังคมอีกครั้งหนึ่งในความใจร้อนของตัวเองนะคะ
และจะไม่ให้เกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นอีกค่ะ
มันคงต้องใหญ่แล้วครับดูรอยนิ้วที่หน้าของเด็กสิฮะ
คือคือจริงเรื่องของการทำร้ายร่างกายเด็กมันก็รับไม่ได้อยู่แล้วนะคะ